ให้คุณผู้ชมดูเหตุการณ์ที่ปราจีนบุรีนะคะ
คนขับรถบรรทุกคนหนึ่งเนี่ย
ขับรถไปแล้วก็ไปจอดขวางทางเข้าออกของศูนย์อาหารแห่งหนึ่ง
หลังจากนั้นลงไปทำร้ายผู้หญิงสองคนในศูนย์อาหารแห่งนี้
คนหนึ่งเป็นแฟนของเขาเองอีกคนนึงเป็นเพื่อนร่วมงานค่ะ
นี่ค่ะนี่คือภาพข้างในนะคะในศูนย์อาหาร

นะคะแล้วก็จอดขวางเอาไว้หลังจากนั้นเข้ามาก่อเหตุในศูนย์อาหารแห่งนี้
คลิปนี้เนี่ยผู้จัดการศูนย์อาหารนายมนตรีเป็นคนโพสต์เอาไว้

เกิดขึ้นตอนหนึ่งทุ่มเมื่อวานนี้นะคะ
คือเข้าไปทำร้ายพนักงานในร้านสองคน
แฟนตัวเองคนหนึ่งอีกคนนึงเป็นเพื่อนร่วมงาน
ผู้จัดการร้านเนี่ยเข้าไปห้ามนะคะ
แต่ก็ถูกผู้ชายคนนี้เนี่ยตอบกลับมาบอกว่าอย่ายุ่งนะคะ
นายมนตรีผู้จัดการบอกว่าเห็นคนขับรถบรรทุก
บีบคอแฟนก็เลยสั่งให้หยุด

ตอนนี้พนักงานทั้งสองคนนี้
ไปแจ้งความกับตำรวจสพบ้านสร้างแล้วนะคะ
เพื่อนร่วมงานก็คือนางสาวนิตยาเนี่ย
เขาบอกว่า มาจากความหึงหวง เออทะเลาะกันเรื่องอะไร
มาจากความหึงหวงคือผู้ชายคนนี้
เขาเห็นแฟนได้รับดอกไม้วันวาเลนไทย

แล้วผู้หญิงเอาดอกไม้มาจากไหนนะคะมาจากผู้ชายคนอื่นหรือเปล่า

แล้วผู้หญิงเนี่ยก็ให้เพื่อนร่วมงานเขาช่วยเคลียร์ให้
เพราะว่าดอกไม้นี้เป็นการแลกกันในกลุ่มเพื่อนร่วมงาน
แต่ผู้ชายคนนี้ไม่ยอมฟังคำอธิบาย

หลังจากนั้นก็เลยบุกเข้ามาทำร้ายถึงในร้านนะคะ
เนี่ยค่ะหลังจากนั้นเราก็ตบตบหน้าแฟนของเขาไปหนึ่งที

ก็โทรตามแฟนออกไปแล้วก็ลงไม้ลงมืออีกครั้งหนึ่งค่ะ
เขาเข้าใจว่าเราออกหน้าแทน
เหมือนกับว่ามีคนอื่นเอาโทรศัพท์มาให้แฟนเขา

แต่เรามาออกหน้าแทนอะไรอย่างนี้
ในความคิดของเราน่าจะเป็นประมาณนี้
แต่คือเขาก็ถามเราก็เลยบอกไปว่า

เออ เราอะคือใช้คำว่ากูเพราะว่าเขาเป็นลูกน้อง
กูเป็นคนซื้อให้มันเองมีปัญหาอะไรไหม
คราวนี้มันก็วางสายแล้วมันก็ขี่รถสักพักหนึ่ง
เห็นมันขี่รถเข้ามาวางสายแล้วก็โทรมาอีกรอบ
มันก็ขี่รถเข้ามาแล้วมันก็เดินจากมุมมุมทางเข้า
มุมทางเข้าเข้ามาแล้วก็พุ่งประเด็นมาหาเราเลย

พอมาถึงปุ๊บโดนก่อนเลยครับ
คุณสาวิตรีค่ะก็คือแฟนสาวของผู้ก่อเหตุนี่แหละ
บอกว่าเขาอยู่กินกับคนนี้มาสี่ปีแล้ว
แต่หลังเนี่ยระหองระแหงทะเลาะกันบ่อย

เพราะว่าช่วยอธิบายเรื่องดอกกุหลาบวันวาเลนไทย
บอกว่าเจอแบบนี้เนี่ยตัดสินใจแล้วค่ะ
คงต้องแยกทางค่ะเพราะว่าทำเกินกว่าเหตุ
แล้วทำร้ายผู้หญิงแบบนี้เธอรับไม่ได้ค่ะ

มีปากเสียงกับแฟนนะคะพอดีทะเลาะกันนิดหน่อย
ก็เลยเรื่องดอกไม้นี่แหละ ครับ
คิดว่าคนอื่นซื้อให้หนูแต่ที่จริงไม่ใช่

ก็เกิดจากคือเหมือน

ที่เขาเหมือนหึงหวงอะไรแบบนี้
ตำรวจเนี่ยพอรู้ชื่อรู้นามสกุลไปตรวจสอบประวัตินะครับ
ปรากฏว่าผู้ก่อเหตุนายสุรพงศ์โฮมโยเนี่ย
เป็นคนที่มีคดีเกี่ยวกับเรื่องของการร่วมกัน
ทำร้ายร่างกายโดยทำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
คือมีคดีด้วยนะคะแล้วตอนนี้ก็อยู่ระหว่าง
ต่อสู้ในชั้นศาลส่วนคดีนี้ก็ต้องเป็นคดีใหม่
เดี๋ยวก็คงต้องติดตามมาดำเนินคดีให้ได้